ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพัน
เธอชี้ได้ว่าเธอถูกตัวไหนฉันหมั่นไส้เหลือเกิน

รางวัลเลขท้ายสามตัวเลขที่ออก

ไม่ฟังแล้วอิจฉา คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะคะแล้วเดี๋ยวจะให้
ดูชมหน้าผู้โชคดีเป็นเศรษฐีเพียงชั่วข้ามคืนนะคะมาดูเรื่องนี้ก่อนคุณผู้ชมแหม
เรื่องนี้ไม่คิดเลยนะคะว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเจ้าของ

ปกติแล้วน้ำตกควรที่จะไปอยู่ในป่า
แต่คราวนี้น้ำตกมันตกอยู่กลางออฟฟิศ
นี่แหละค่ะน้ำตกที่แท้ทรูอะเชิญชมคลิปนะคะ
โอ้โหเนี่ยค่ะ

แล้วปรากฏว่าฝ้าเพดานน่าจะรั่วค่ะ

นี่รั่วลงมาเลยใช่ ค่ะคือ ฟ้ารั่วฟ้ารั่วฝ้าเพดานก็รั่ว
แล้วกลายเป็นว่าน้ำไหลลงลงมาทางช่องแอร์ช่องไฟ นี่เห็นไหม
ไม่รู้จะเรียกช่างประปาหรือช่างไฟฟ้าก่อนชาวเน็ตเข้ามาแซว
ช่างปลาปลาช่างไฟฟ้าช่างแอร์ช่างหลังคาเอาไว้ก่อน
ตอนนี้ต้องช่างมันเถอะวิ่งหนีออกมาก่อนเลยค่ะเพราะกลัวอะไร
กลัวไฟช็อตใช่เลยก๊อฟนะคะคือวิ่งออกมามาตั้งหลักก่อน
แล้วรีบโทรโทรเรียกช่างไม่มัดรวมเลยทุกช่างนั่นแหละค่ะ
เรียกมาต้องซ่อมแล้วเป็นการด่วนเลยนะคะนี่ค่ะโอ้โห
เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมพี่เบิร์ตก๊อฟ ไม่เคยเจอนะคะไม่ไหว
ที่ก็หยดอะเออเต็มที่ก็หยดใช่แล้วก็เอากระมังมารองน้ำ
นี่คือไม่ใช่อะนี่คือใช้คำว่ารั่วค่ะเห็นไหมเนี่ยโอ้โห
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ แสดงว่าการก่อสร้างไม่ได้มาตรฐาน
ไม่ได้มาตรฐานเลยหรือเปล่ามันรั่วทุกจุดแบบนี้เนาะ
มาดูหน้าตาเศรษฐีใหม่กันหน่อยพอสิ้นเสียงการประกาศรางวัลที่หนึ่ง
เลขที่ออกศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ดมีคนเฮกันเยอะแยะมาก
ใช่หนึ่งในนั้นเป็นคนขับรถวัดดังได้โชคจากท้าเวสุวรรณ
เออทาเวศเนี่ย นี่ครับนี่คือคนขับรถของวัดเห็นไหมศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด
ได้ไปหกล้านดีใจกระโดดตัวลอยครับนะฮะคุณอุกฤษฟองจำเรินได้มีการ
โพสต์เรื่องราวของคนขับรถวัดดังที่จังหวัดนครราชศรีมาถูก
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบได้เงินไปหกล้านก็เลยเชื่อว่าเป็นบารมีของพ่อปู่ท้าเวสุวรรณนาเทพ
ที่วัดหนองจอกบ้านตะโนดนะตำบลบ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาที่เขายืนถ่ายรูปด้านหน้านี่แหละนะ
หลังจากโพสต์ไปโอ้โหชาวบ้านชาวเน็ตก็ไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกันยกใหญ่
จริงเขาซื้อหลายใบแต่มีใบหนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของเขา
แล้วก็ปู่ทาเวศของวัดหนองจอกน่าจะให้โชคเขานะฮะเขาบอกว่าหลังจากนี้ที่จอดรถของวัดอาจจะไม่พอแน่
บางคนบอกว่าเตรียมเลยเตรียมวัดแตกได้เลยเดี๋ยวจะไปกราบไหว้ขอพรขอโชคลาภงวดหน้าต้องมาแล้วล่ะ
แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ดีใจได้นะคะว่ารางวัลที่หนึ่งมันเข้ามาในกรุงเทพแล้วปกติอยู่แถวอีสานใช่ไหม ครับ
เอาล่ะไปร่วมแสดงความยินดีกันต่อกับเหล่าเหล่าซึ่งแสดงว่าหลายคนเหล่าคนดวงเฮงฮะ
เริ่มที่อำเภอวังจันทร์นะครับจังหวัดระยองกันก่อนเลยนางศรีนวลคงทรัพย์อายุหกสิบสองปี
เป็นแม่ค้าขายปลาอยู่ในตลาดนัดหลังโรงเรียนวังจันทร์วิทยากลายเป็นเศรษฐีนีในชั่วข้ามคืน
หลังจากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรับไปหกล้านบาท แม่ค้าขายลอตเตอรี่เล่าบอกโอ้ย ค่ะ
นางศรีนวลเนี่ยนะดีใจเป็นลมไปสองรอบเนี่ยนะฮะเป็นลมแล้วเป็นลมอีกนะครับ
หลังจากตั้งสติได้เอาปลาเลยที่ขายไปแจกชาวบ้านแจกแม่ค้าในตลาดแจกจนหมดเกลี้ยงแล้วปิดร้าน
ปิดร้านไปไหนอะ ไป ไปแจ้งความดิเ ออไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานซึ่งเจ้าตัวยังเล่าให้ฟังนะครับ ไปไหน คะ อ่า
บอกว่ามีคุณตาเนี่ยนะมาเข้าฝันบอกให้ซื้อห้าเก้าเจ็ดแล้วไม่ได้มาฝันคืนเดียวนะ
มาฝันถึงสามคืนโอ้โหมาฝันมาให้เข้าฝันผมบ้างนะครับนะครับ
จึงนำเลขนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กระทั่งถูกรางวัลใหญ่สมใจดีใจด้วยกับคุณป้าศรีนวลนะ
ไปต่อกันที่อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาลครับผัวเมียคู่นี้นี่ยืนคู่กันแหละนะฮะ
ดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่งรับทรัพย์ไปหกล้านบาทเหมือนกัน
คือนายสายทองละอองศรีอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นพ่อค้าขายของเก่าและนางวิรยา
เป็นแม่ค้าขายผักอยู่ตลาดสดโนนสมบูรณ์
นายสายทองเนี่ยเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ฝันอีกแล้วเออฝันเห็นผู้เท่า
ผู้เท่าจับปลาเขาตีออกมาเก้าเจ็ด
จากนั้นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้หนึ่งฉบับ
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะรับโชคแบบนี้นะฮะ
ซึ่งเงินรางวัลก้อนนี้เอาไปใช้หนี้ใช้สินดีนะ
และเก็บไว้เป็นทุนต่อยอดทำมาหากินต่อไป
อ้าว ไปดูนะครับหนุ่มอีสานนี่ที่อยู่ในวิดีโอคอลคนนี้
นี่เหรอคะ โอ้โหจิรายุทธ์พระศักดิ์อายุยี่สิบเท่านั้นเอง
กี่ใบคะ นะฮะ ถูกไป หนึ่งฉบับนะฮะ
มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอกันธรารมจังหวัดศรีสะเกด
ตอนนี้เนี่ยนี่ ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ด
ใบเดียวก็เอาแหละ เออเอาแล้ว
ดิฉันเลขท้ายสองตัวก็เอาแล้ว
เออตอนนี้พี่เขาเป็นรอปภอยู่กรุงเทพนะ
ทีมข่าวได้พูดคุยแบบวิดีโอคอลกับนายจีรายุทธ์นะครับเพื่อ
สอบถามก็บอกซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์กับแม่ค้าในหมู่บ้าน
เขาตามซื้อเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ของตัวเองมาสี่งวดแล้ว

แม่ค้าก็เอาลอตเตอรี่มาฝากไว้ที่นางมุฒิตา จันดาพืชนะครับ
แม่ของเขานี่แหละแล้วแม่ก็ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็เอาลอตเตอรี่มาให้เขาที่กรุงเทพมหานครมาขึ้นเงินรางวัลต่อไป
สำหรับเงินรางวัลนี้นะครับจะเอาไปใช้หนี้ใช้สิน
แล้วก็แบ่งให้แม่ให้ตาให้ยายแบ่งไปทำบุญนะครับ
ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ใช้จ่ายดูแลครอบครัวครับ
ว่าแต่จิรายุทธ์มีแฟนหรือยังมาดองกันไหมคะมีน้องสาวโสด
น้องสาว เดี๋ยวเขาเอาจริงขึ้นมานะ อยากนับญาติกันเลยทีเดียว
คุณผู้ชมทีนี้ไปดูที่วัดเถนพลายจังหวัดสุพรรณบุรีที่ศรีประจันทร์นะคะ
หลวงพ่อสีชมพูจำได้ไหมเรานำเสนอข่าวกันบ่อยมาก
มีคนไปจุดประทัดแล้วปรากฏว่าไปเอาเลขหางประทัดนั่นแหละค่ะ
มาซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
นี่นี่ก๊อฟพี่เบิร์ตเก้าเจ็ดห้านั่นแหละค่ะ
เจ็ดห้าห้าเจ็ด ไปหาซื้อลอตเตอรี่ปรากฏว่ารางวัลเลขท้ายสองตัวเมื่อวานออกอะไรนะคะ
ค่ะโอ้โหถูกกันไปก็ต้องกลับมาที่วัดที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
วัดเถนพลายศรีประจันทร์สุพรรณบุรีเนี่ยดูสิคะถ่ายรูปถูกหมดเลย
ที่ไปยืนในเฟรมนี้ถูกทุกคนห้าเจ็ดรางวัลเลขท้ายสองตัว
แล้วจะบอกว่าบางคนก็ถูกสองใบบางคนก็ถูกสามใบรวมแล้ว
งานนี้งวดนี้ถูกกันไปสักประมาณสามสิบใบ
บางคนลงใต้ดินก็มีอันนี้แต่ว่าผิดกฎหมายนะคะก็ถูกหลักแสนนะคะ
นี่ค่ะชาวบ้านบอกว่าได้นำเลขปลายหางประทัดในงานงานอะไรอะ
งานสมโพธิหลวงพ่อสีชมพูครบรอบหนึ่งทศวรรษ
ไปซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคปรากฏว่าก็โชคดีล่ะค่ะ
หนึ่งคนที่เราไปคุยมาด้วยคุณประยงบุญเรืองรอด
คุณยายอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะบอกว่าหาซื้อเลขเลขท้ายอะ
จริงตั้งใจจะซื้อเจ็ดห้าหาซื้อไม่ได้ก็เลยซื้อไป
รวมเจ็ดใบได้เงินมาหนึ่งหมื่นสี่พันบาท
นี่เห็นไหมเจ็ดใบสองใบกับห้าใบเป็นเจ็ดใบ
เลขท้ายจะไปซื้อเจ็ดห้าคนดวงจะถูกอะห้าเจ็ดห้า
ไม่มีก็เลยไปซื้อห้าเจ็ด ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้น
คุณก็เหมือนกัน ใช่ผมตั้งใจซื้อห้าเก้าแต่มันไม่มี ค่ะ
พ่อค้าบอกว่ามันมีแต่ห้าเก้าสองผมอ้าวก็ได้ มันก็เลย เนี่ยเห็นไหม
ผมสัญญานะพ่อค้าแม่ค้าวันหลังขยันขยอผมผมจะเอาแล้ว

อะไรนะก็เอาใหม่งวดหน้า

เผาจริงแล้วก็ไหม้จริงคุณผู้ชมและแถมเอาไม้ฟาดไม้ตีเข้าไปอีกนะครับ
เนี่ยเขามีข้อความคลิปแรกเขามีข้อความบอกว่าบอกแล้วว่าให้
บอกหวยแม่นสาวบ่หมานครับ
ก็คงให้เลขพลาดไปแหละไม่ตรงเป้าก็เลยเผาทิ้งซะแบบนี้
นะที่เห็นมันมีสองคลิปอีกคลิปนึงเนี่ยก็ไฟไหม้สารเหมือนกัน
นี่แล้วก็มีการเอาน้ำสาดเข้าไปไม่แน่ใจว่าน้ำหรือว่าเป็นการเอาน้ำมันราดไปอีกทีหนึ่ง
สักพักหนึ่งก็มีคนมาฉีดน้ำดับแต่ว่าแน่นอนนะฮะก็
ไหม้เกลี่ยมไปหมดแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งพยายาม
ถือไม้ไปหวดระบายอารมณ์อีกนะครับนะฮะแล้วก็มีข้อความ
บอกแล้วว่าอย่าดูหมอปลาเยอะเนี่ยฮะบอกแล้วอย่าดูหมอปลาเยอะนะฮะก็เลยแบบ
คือทุบทิ้งเลยอะไรแบบนี้คนที่โพสต์ทั้งสองคลิปนี้เขายังมี
เขาบอกว่าโอกาสมีให้แค่ครั้งเดียวงวดหน้าไม่ต้องบอกแล้ว

เขาโพสต์เอาไว้แล้วมีคนไปดูไปแชร์เยอะเหมือนกัน

บางคนก็บอกเฮ้ยมันดีเหรอมันถูกเหรอ

ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้มันเป็นสารของเขาเอง
หรือว่าไปขอแล้วเป็นของคนอื่นแล้วไปเผาทิ้งหรือเปล่า

แต่ว่าคลิปนี้มีคนเข้าไปดูแล้วคอมเมนต์กันเยอะเลยในโซเชียล